พาไปดูนี่อีกสองท่านนะครับ

แล้วก็เกิดไอเดียในการที่จะลดพื้นที่การปลูกข้าว
แล้วก็ปรับคันนาข้าวมาปลูกอย่างอื่น
คืออะไรรู้ไหมคุณฝรั่งกิมจูก็ผักสวนครัวขายได้กำไรงามเลยนะครับ
หลังปีแรกของการเพาะปลูกให้ผลผลิตงอกงามรายได้ดีนะฮะ
นี่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดบุรีรำ
ที่บ้านหนองโดนตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงนะครับ
มาลดพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปี
โดยการขยายคันนาจากเดิมขนาดหนึ่งเมตรให้กว้างขึ้นถึงสี่เมตร
เพื่อเป็นการปลูกฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดห้าร้อยต้น
แล้วก็ยังมีพืชผักสวนครัวอีกหลายชนิด
อย่างเช่นมะละกอเอยขาตะไคร้แล้วก็มะนาวอีกด้วยนะครับ
เพื่อหล่อเลี้ยงต้นฝรั่งแล้วก็พืชผักนะครับ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกที่หาได้จากท้องถิ่นนี่แหละ
เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดจากสารเคมี
คุณพี่สมพงศ์นามปราศัยแล้วก็ภรรยาเล่าว่า
ลองนำนโยบายรัฐบาลมาปรับใช้กับแปลงเพาะปลูก
คือการลดพื้นที่ทำนาหันมาปลูกพืชอายุสั้นทดแทน

เพื่อลองปลูกฝรั่งกิมจูแล้วก็พืชผักหลายชนิดนะครับ
โดยในช่วงปีแรกก็พบว่าสามารถเก็บผลผลิตฝรั่งกิมจู
ออกขายได้ถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ต้น คือเขาโตไวออกผลผลิตเร็วนะครับ
เฉลี่ยวันละเกือบสิบกิโลกรัมนะครับ
แล้วก็มีรายได้เฉลี่ยวันละสองร้อยบาท
หรือว่าเดือนเดือนหนึ่งนะก็กว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
สำหรับการปรับพื้นที่ลักษณะดังกล่าว
ถือว่าเป็นการบูรณาการสวนเกษตรแบบผสมผสานนี่คุณ

ที่ใช้ประโยชน์ภายในบ้านเรือนได้นะครับ

อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกด้วยนะครับ